แล้วร่องน้ำนะมันลึกสองเมตร

เคยไปงมหอยงมปลาแล้ว

ทำไมคราวนี้ถึงพลาด

ทางกู้ภัยรีบไปถึงเลย

เขากำลังปั๊ม หัวใจอยู่ปั๊มหัวใจเพื่อช่วยชีวิตนี่ค่ะ ปั๊ม หัวใจ
คนที่ตกลงไปในร่องน้ำลึก
ซึ่งผู้ชายคนนี้เนี่ยคือนายยุทธนาลาบยิ่งค่ะ

แล้วเหตุการณ์จุดตรงนี้มันอยู่ตรงท้าย
บึงเกลืออยู่ห่างจากหมู่บ้านสักสองร้อยเมตรได้
น้ำก็ลึกค่ะจุดที่ลึกที่สุดนี่สามเมตรกว่าเหมือนกันนะคะ
ทีนี้พอเจ้าหน้าที่พยายามที่จะปั๊มหัวใจแล้ว
นำตัวขึ้นรถกู้ชีพส่งโรงพยาบาลเสรภูมิ
แต่ท้ายที่สุดไม่สามารถยื้อชีวิตได้นะคะ
พลเมืองดีเนี่ยที่เขาไปช่วยนายยุทธนาเนี่ย
บอกว่าตอนนั้นยุทธนามางมหอยพร้อมกันกับชาวบ้าน
มากับญาติญาติแล้วในบึงตรงนี้มีปลาอยู่มีหอยอยู่ชุมเหลือเกินค่ะ
ยุทธนาก็จะงมหอยเอาหอยเอาปลาไปขาย
เอาเงินมามาเลี้ยงแม่มาดูแลแม่
แล้วจังหวะที่กำลังจะเอากระสอบใส่หอยที่งมได้ขึ้นมาบนฝั่งเนี่ย ครับ
เป็นจังหวะพลาดพลาดแล้วก็ไปตกร่องน้ำที่มันลึกสองเมตรกว่ามิดหัวเนี่ยแหละค่ะ
แล้วถามว่าอ้าวไหนบอกไปกับชาวบ้านไหนไปกับญาติ
ไม่มีใครเห็นเลยเหรอคุณผู้ชมจังหวะนั้นน่ะฝนมันตกด้วย
เสียงฝนฝนตกลงมาหนักด้วยค่ะ
ไม่มีใครเห็นช็อตนั้นแต่ว่าพลเมืองดีคนนี้
เห็นตอนที่ยุทธนาน่ะตกลงไปแล้วรีบพยายามไปช่วยนะ

คือ ก้มหน้าก้มหน้าลง
ก้มหน้าอย่างนี้เห็นแต่เสื้อแดงไปตรงนั้นก็เลยโดดลงไปช่วย

หาหวยกับแม่แกแม่แกนั่น
นี่ค่ะคุณผู้ชมซึ่งทางด้านน้าของนายยุทธนาเนี่ยบอกเลยนะ
ว่าพอชาวบ้านเอาตัวหลานขึ้นมาได้

แล้วก็ประสานกู้ชีพกู้ภัยประสานโรงพยาบาล
หลานเนี่ยเคยมางมหอยตรงนี้แล้วนะ

แต่รอบนี้ไม่คิดเหมือนกันว่าจะเกิดเหตุแบบนี้
พรากหลานไปจาก จากน้าเลยนะคะ